ล่าสุดมีการประกาศแต่งตั้งเลิศชาย
อิสราศิภากรมาเป็นกุญสือชั่วคราวก่อนครับ

ประธานสโมสรอย่างคุณนครพัวบุภาครับ
ก็ให้เลิศชายอิสราศิภากรครับ

ใครสนใจก็ไปดูกันได้แข่งทั้งวันเลยนะครับ

ก็ทำน้ำหนักไม่ไหวขึ้นมารุ่นใหญ่

จะได้ชิงแชมป์โลกในพิกัดใหม่ครับ

เป็นรายการที่ใหญ่สุดตอนนี้ในบ้านเราแล้วครับ
ชิงเงินรางวัลรวมเนี่ยแปดล้านบาท
ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์

รายการนี้ประเทศไทยได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพต่อเนื่องสิบปี

ซึ่งจะมีนักหวดระดับโลกเข้ามาร่วมนะครับ

แล้วก็เจิ้งใส่มือสามสิบแปดของโลก
ถึงลักษิกาคำขำมือหนึ่งของไทย